คุณผู้ชมค่ะมาดูวงการหมอลำกันหน่อยดีกว่า
อย่างที่ทราบกันไปว่าช่วงนี้วงการนี้มีเรื่องราวข่าวเศร้า
ต่อเนื่องกันมาหลายต่อหลายวันเลยนะคะ
อย่างล่าสุดกับการเสียพ่อหลอดไปค่ะ
หลอดคือผู้ก่อตั้งวงหมอลำเสียงอีสานนะ

ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะบรรยากาศภายในบ้านตองห้า

แม่นกน้อยก็นั่งดูลูกหลานแล้วก็ญาติ

และมีการจัดเตรียมงานโดยใช้ดอกไม้สีขาว

สมัยที่เป็นนักจัดรายการวิทยุตอนที่โด่งดังแบบสุดนะฮะ
นกน้อยเดินมาดูรูปด้วยความเศร้า
ก่อนจะร้องไห้แล้วก็กอดน้องแป้งหลานสาวค่ะ

ร้องไห้ด้วยกันด้วยความเสียใจ
หลังจากนั้นก็เดินไปรับพวงหลีดคณะที่

ส่งมาแสดงความเสียใจกับการจากไปของพ่อหลอดค่ะ
แม่นกน้อยเล่าให้ฟังว่าพ่อหลอดเนี่ยนะป่วยเริ่มต้นด้วยโรคเบาหวาน

หลอดเองเป็นคนดื้อไม่ยอมไปโรงพยาบาล

พอวันที่สามกุมภาพันธ์แม่ก็ได้นำตัว ส่งโรงพยาบาลวัฒนาแล้วก็ เตรียมความประสงค์คุณพ่อ
จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
ส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ

แต่ว่าเลือดนะตอนนั้นไม่ไปเลี้ยงแผล
ทำให้แผลติดเชื้อปอดติดเชื้อมีอาการดื้อยา
ความดันตกค่ะต้องใส่ท่อหายใจให้กับพ่อ
รวมไปถึงต้องมีการฟอกไตแล้วก็รักษาไปตามอาการ
อาการค่อยซุดตัวลงไปเรื่อยนะคะ
จนกระทั่ง สิบเอ็ด เมษายนค่ะแม่ก็เลยตัดสินใจ

เพราะว่าขณะที่ยังพูดได้พ่อบอกว่า
ขอกลับไปอยู่ที่บ้านร้องกลับบ้านตลอดเวลา
ไม่ต้องการรักษาตัวต่อแล้วค่ะ
ซึ่งแม่ก็เลยพาพ่อหลอดกลับมาถึงบ้านเวลาเที่ยงคืนวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
หลังจากนั้นพ่อจากไปอย่างสงบ
เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
ในวันที่ สิบสอง เมษายน รวมอายุแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ
อยู่กับพ่อจนถึงลมหายใจสุดท้าย
ด้วยความรักกันมาโดยตลอดค่ะ
นกน้อยเล่าต่อนะว่าสิ่งที่พ่อหลอดห่วงที่สุดก็คือ
ห่วงแม่นกน้อยนี่แหละแล้วก็ห่วงวงเสียงอีสาน
รวมไปถึงห่วงลูกหลานทุกคนในวง
พ่อไม่อยากรักษาไม่อยากไปโรงพยาบาล
เพราะว่ากลัวว่าทางวงจะต้องเสียค่ารักษาให้พ่อเยอะมาก
เป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะที่พ่อดื้อไม่ยอมไปโรงพยาบาล
แต่พ่อก็ได้แต่บอกแม่ว่าอย่าทิ้งไปไหนอย่าทิ้งวงเสียงอีสานค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าแม่จะทำหน้าที่นี้ให้ดีทั้งสองอย่าง
สิ่งที่ประทับใจในตัวพ่อหลอดก็คือพ่อหลอดรักแม่นกน้อยมาก
แม้ว่าชีวิตคู่อาจจะเจอปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างในหลายต่อหลายครั้ง

ก็จับมือฝ่าฟันอุปสรรคหลายต่อหลายอย่างมาด้วยกัน
ครองรักกันมาอย่างยาวนานถึงสี่สิบแปดปี
เท่ากับอายุวงของวงเสียงอีสานคุณผู้ชม
หลอดเป็นคนรักองค์กรเขาบอกเลยว่าสู้แบบมีเป้าหมายทุกครั้ง
แม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานมาหลายต่อหลายสถานการณ์

ก็ยังสู้ตลอดไม่เคยทิ้งเสียงอีสานไปไหนค่ะ
ต่อไปนะฮะแม่นกน้อยจะต้องเป็นเสาหลักให้ลูกหลาน
พร้อมกับน้องแป้งหมอลำเสียงอีสานต้องเดินไปข้างหน้า
แบบที่ไม่มีพ่อหลอดให้ได้ค่ะ วันที่สิบสองห้าโมงสามสิบแปด ค่ะท่านก็จากเข้าไปคุณพ่อห่วงที่สุดคือ ห่วงห่วงแม่ห่วงแม่ก่อน กับ
แบกรับองค์กร วงต้องเดินหน้า ต้องเดินหน้าแน่นอนค่ะ เพราะว่า พ่อช่วงที่คุณพ่อยังยังไม่จากเราไปยังไม่สิ้น
คุณแม่ก็สร้างพลังบวกให้ให้เจ้าของตลอดว่า
บ้านตองห้าชั่วโมงนี้เป็นแม่
เป็นแม่นกน้อยยายนกน้อยคือคือเสาหลัก
ข้องหักกันมาเท่าอายุวงเสียงอีสานก็คือ
ย่างเข้าปีที่สี่สิบแปดค่ะ

ก็ สี่สิบแปด ปีกับชีวิตคู่ของ แม่นกน้อยกับพ่อหลอด
พิธีสวดพระอภิษฐรรมก็จะมีการตั้งสวดที่บ้านตองห้านี่นะคะ

พิธีชาปนกิจวันที่ สิบแปด เมษายน
ที่เมนลอยภายในบ้านตองห้าค่ะ

จะมีการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อหลอด
จะมีการแสดงของวงเสียงอีสานสมโพธิ
ให้กับพ่อหลอดเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ

แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่นกน้อย
และคณะเสียงอีสานทุกๆคนค่ะ